ฝิกไฟออกมารสะงงมันให้ดี
ประมาณเที่ยงคืน ก็ มาก็เดิน ดู ว่าอะไรจะหายมั่งก็เจอเอ๊ะผู้หญิงสวยๆก็เดินรอบอยู่ในสถานที่นี้ แต่งตัวสวยโอ้โหบอกไม่ถูกเลย
เขาเดินกรวดอะไรกันอยู่ในนี้ ผมก็ยังนึกแปลกใจว่าเออ มานอนก็ แต่เขาไม่ไม่ มาให้เห็นเท่านั้นแหละ
บอกว่าสวย บอกมาลักษณะมาสวยก็แล้วกันชุดสีกระบัวตะไบเขียงเดินอะสวยจริงๆบอกไม่ถูก
ผมก็ถามก็เขาก็ไม่พูดไม่จาเขาก็เดิน
แล้วมีคนแก่ก็เคย มาคราวหลังมีคนแก่เดินถือสักกะเท้ามาเดินกรวดอีกเหมือนกัน เนี่ยสองเจ้า
เป็นที่ขวางเด็กเมื่อก่อนเนี่ยก็น้ำมันท่วมเขาก็เอาเด็กมาขวางกันเนี่ย
ผมไปไอ้ขับรถไปไถนาเนี่ยกลับมาตรงเนี้ยเด็กเล่นกันจังเลย
บนถนนเนี่ย ถนนมีสายเดียวนะโอ้โห น่ากลัวเมื่อก่อนเนี่ยน่ากลัว

ไม่ออกใกล้แล้วถ้ามึงว่าเนี่ยรถไม่ติดเออไอ้ไอ้ห่า พูดเฮ้ย ตัวใครตัวมันเลย ไอ้ห่า

นี่

นี่

จ้างคนไปซื้อน้ำตาลนี่เลย ไม่ซื้อร้านที่ผม